สิบนาฬิกาแปดนาทีครับช่วงนี้กลับมา ติดตามข่าวต่างประเทศพาคุณผู้ชมไปดูที่สหรัฐกันก่อนเลยครับ ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่สหรัฐนะคะหลายพื้นที่ค่ะทางชายฝั่งภาคตะวันออกนั้น
ต้องได้รับผลกระทบจากพายุหิมะนะคะ อย่างเช่นกรุงวอชิงตันดีซีรวมไปถึงนิวยอร์กด้วยค่ะ
เผชิญกับพายุหิมะในหลายพื้นที่นะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว แปด คนค่ะ
เกิดพายุหิมะเข้าหลายรัฐนะคะที่ทางชายฝั่งภาคตะวันออกของสหรัฐอเมริกา
ตั้งแต่ในช่วงบ่ายวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น โดยมีการคาดการณ์ว่าภายในคืนวันนี้ค่ะ
จะมีหิมะตกลงมาสะสมในกรุงวอชิงตันดีซีและพื้นที่ข้างเคียงสูงเกือบ สาม ฟุต
รวมถึงมีลมแรงและมีความเร็วลมถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางการได้ประกาศเตือน
ประชาชนให้อยู่ในที่พักอาศัยและเตรียมอาหารน้ำดื่ม รวมไปถึงของใช้จำเป็นให้พร้อม
รับมือกับพายุหิมะในช่วงสุดสัปดาห์ทำให้สินค้าจำเป็นตามซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ
กรุงวอชิงตันดีซีหมดชั้นวางของเลยทีเดียวค่ะ
เนื่องจากว่าถูกประชาชนนั้นแห่ซื้อกักตุนไว้ ขณะที่ทางโรงเรียนแล้วก็หน่วยงานราชการทั้งหมดในกรุงวอชิงตันดีซี
ขณะเดียวกันนะคะประชาชนอีกกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนไม่มีไฟฟ้าใช้ เที่ยวบินภายในประเทศอีกเกือบ เจ็ดพัน เที่ยวบินต้องถูกยกเลิก
รวมถึงทางกรมอุตุนิยมวิทยาของสหรัฐค่ะก็คาดการณ์ว่าพื้นที่ทางชายฝั่งภาคตะวันออกของสหรัฐนั้นจะเผชิญกับพายุหิมะไปจนถึงในช่วงบ่ายวันนี้ โดยจะส่งผลกระทบต่อประชาชนในหลายพื้นที่กว่า ห้าสิบ ล้านคน